มีการขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ที่สำนักงานของกำนันนกวันที่หกกันยายน
คือจะมีการแบ่งกลุ่มให้เห็นแบบนี้ค่ะว่าตำรวจแต่ละนายเนี่ยตำรวจท่านไหนที่ยศสูงสุด
ตำรวจท่านไหนที่ยศน้อยสุดและตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ภายใต้บังคับบัญชาสายงานของใครอย่างไร
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่ตำรวจสิบสามนายที่เราเคยนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ที่คาดว่าอาจจะถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงศ์ผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง
ท่านยศสูงสุดนะคะภูมิกับเบิ้มค่ะแต่ว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ยศน้อยสุดก็คือจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชาจ่าอาร์ตนะคะเป็นหลานกำนันนก
เป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองตำรวจทางหลวง
อันนี้เป็นยศสูงสุดและยศน้อยสุดใน สิบสาม คนนะคะ
ทีนี้ค่ะ สิบสาม คนเนี้ยที่เราขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมดูตลอดเนี่ยค่ะ
ก็เป็นรายชื่อที่ออกมาจากชุดทำงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กโจ๊กที่บอกว่าจะดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้พูดไว้ก่อนก่อนที่จะมีการโอนย้ายสำนวนไปที่กองปราบ
ทีนี้พอโอนย้ายมาที่กองปราบก็คือที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรายชื่อเดิมหรือเปล่าที่จะถูกดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกวิวัฒน์จิตโสภากุลผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามท่านบอกแบบนี้นะคะ
ที่แน่ก็คือตำรวจที่ช่วยเหลือกำนันนกหกนายเนี่ยความผิดมันชัดอยู่แล้ว
และจะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดที่นอกเหนือจากหกนายเนี้ย
ยังไม่ได้บอกมาค่ะว่าจะเป็นรายชื่อเดียวกันกับที่บิ๊กโจ๊กทำมาไว้หรือเปล่า
คือยังไม่บอกนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวทางการสืบสวนเนี่ยก็จะทำต่อเนื่องให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น
คือยังไม่ฟันทงว่าสิบสามนายนี้หรือเปล่า
คนเนี่ยนะครับเป็นเป็นบุคคลที่ประชาชนนะครับ
แล้วก็ตำรวจเราสงสัยว่าน่าจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเรื่องอะไรนะครับ
ตรงนี้เรามานำไล่เลียงใหม่เลยนะครับพยานหลักฐานทุกอย่างมานำไล่เลียงใหม่
เรียงตัวนะครับแล้วก็ต้องนำมาพิจารณาร่วมกัน
ถ้าเราดูว่าใครเกี่ยวข้องนะครับใครน่าจะผิดแล้วเนี่ย
สัปดาห์หน้าคงมีความคืบหน้าเพราะผู้จัดการเขาเร่งทุกวันนะครับ
แล้วก็ให้รวดเร็วที่สุดตอนนี้ขอขอประชาชนขอพี่น้องประชาชนขอสื่อมวลชนเนี่ย
ให้เวลาเราทำงานนิดหนึ่งนะครับให้เวลาเราได้ ดูพยานหลักฐานให้มันละเอียดรอบคอบนะครับ
ก็เพื่อประโยชน์ของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
คือที่ต้องอธิบายแบบนี้ก็เพราะว่ามันมีการตั้งคำถามนะคะเป็นประเด็นภายในการทำงานของตำรวจนะคะ
ในเรื่องของสายงานการทำงานแล้วเรื่องของการโอนสำนวนคดีหลักมาที่สอบสวนกลาง
หรือว่าที่กองปราบเนี่ยค่ะเอ๊ะมันมีความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่ากับการทำงานของชุดบิ๊กโจ๊กใช่ไหมคะ
คือหลายคนก็เลยสงสัยว่าทีนี้ถ้าข้อมูลมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรยึดตามที่บิ๊กโจ๊กทำงานเอาไว้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ก็น่าจะดำเนินคดีได้แต่พอโยกมาที่ส่วนกลางคล้ายกับว่าจะพิจารณาใหม่เลยหรือเปล่า
ตำรวจที่ถูกดำเนินคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อาจจะไม่ใช่สิบสามนายนี้หรือเปล่า
อาจจะมีเพิ่มมีลดอย่างไรหรือไม่เราก็เลยอยากแยกสายงานให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ว่าตำรวจแต่ละนายในรายชื่อสิบสามนายเนี้ยสายงานเขาเป็นยังไงเหมือนกับว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของใครยังไง
เส้นทางการทำงานอย่างนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสายสอบสวนกลางของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็จะประกอบไปด้วยกองปราบตำรวจทางหลวงกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ก็จะมีรายชื่อดังนี้นะคะผู้กำกับเบิ้มที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ร้อยตำรวจเอกนุชิตร้อยตำรวจเอกสิริชัยจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์จ่าสิบตำรวจอภิรักษ์
เนี่ยจะเป็นสายงานของทางผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ส่วนอีกกลุ่มคือตำรวจในพื้นที่และภูธรภาคเจ็ดและพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่สอบสวนกลาง
บิ๊กโจ๊กจะเป็นผู้ดูแลค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะเป็นผู้ดูแล
มีใครบ้างเดี๋ยวดูรายชื่อนิดหนึ่งพันตำรวจเอกพานุทัศน์พันตำรวจเอกกฤษฎาพรพันตำรวจโทภัทระร้อยตำรวจเอกประสมมาตรร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ร้อยตำรวจโทมนัสร้อยตำรวจโทสมโชคและดาบตำรวจถนอมศักดิ์
ให้ดูแยกแบบนี้ก็เพราะว่ามันเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบิ๊กโจ๊กก็พูดมาชัดแล้วนี่
ว่าจะมีการดำเนินคดีสิบสามนายนี้
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จริงถ้าหลักฐานมันชัดก็น่าจะดำเนินคดีได้เลยหรือเปล่า
ทำไมพอโยกมาที่ส่วนกลางที่กองปราบแล้วยังไม่ฟันโทรมาสักทีประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่นายหนึ่งนะครับ
คือพันตำรวจโทพัฒระวรยาวิสุทธิ์หรือว่าสารวัตรไอซ์นะครับ
เป็นสารวัตรสอบสวนสพสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็อยู่ในงานเลี้ยงในคืนวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
นี่นะฮะตามภาพในกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊กแถลงคืนวันนั้นแล้วก็
เป็นภาพนิ่งมาให้ดูก็จะเห็นว่ามีการเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ
โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปไหน บอกว่าขณะเกิดเหตุเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ
แล้วได้ยินเสียงปืนก็เลยออกจากห้องน้ำมาดู แล้วก็มีการขึ้นลำกล้องเอาไว้เพื่อเตรียมป้องกันตัว
เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่จุดงานเลี้ยง
พอออกมาจากพื้นที่ห้องน้ำก็เห็นว่ามีคนแตกตื่นกระจัดกระจายกันไป
แล้วก็เห็นพันตำรวจโทวสินถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยล้มลงไปอยู่นะเจ็บอยู่
ก็เลยไปกับรุ่นพี่อีกสองคนช่วยกันพาพันตำรวจโทวสินเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะตามไปที่โรงพยาบาล แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงตีสองนะครับ
ซึ่งพันตรวจโทพัฒระนะฮะปรากฏว่ากลับมีชื่อเป็นหนึ่งในสิบสามรายชื่อ
ที่อาจถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ในสำนวน
ก่อนหน้านี้ที่อยู่กับทางบิ๊กโจ๊กเราก็เลยสอบถามไปยังสารวัตรไอซ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สารวัตรไอซ์บอกว่าไม่ขอพูดถึงนะฮะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยให้เป็นไปตาม หลักฐานต่าง
แล้วก็มันอยู่ในสำนวนอยู่แล้วไม่รู้สึกกังวลอะไร